ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูลำดับเหตุการณ์ของเรื่องของการตรวจสอบ
แล้วก็การประกาศให้ทงแดงเรื่องของมาตรฐานการบินให้กับสายการบินของประเทศไทย
ตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมารวมทั้งแนวทางการแก้ไข

ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบมาตรฐานการกำกับดูแลความปลอดภัยด้านการบินของไทย
ออกมาตรการห้ามสายการบินของไทยเปลี่ยนแปลงเส้นทางบินและเปิดเส้นทางบินใหม่
รวมถึงห้ามเที่ยวบินเช่าเหมาลำทำการบินระหว่างประเทศ แต่สามารถเจรจาผ่อนผันมาตรการนี้ในระยะต่อมา
พบข้อบกพร่องที่จะต้องดำเนินการแก้ไข สามสิบห้า ข้อ ที่ต้องแก้ไขใน เก้าสิบ วัน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เอฟ เอ เอ เดินทางมา
โดยห้ามเพิ่มจุดหมายปลายทาง ห้ามเปลี่ยนแบบอากาศยาน ห้ามเพิ่มความถี่เที่ยวบิน
และสายการบินของสหรัฐจะไม่ใช้เที่ยวบินร่วมหรือ codeshare กับสายการบินของไทย
จะทำการประกาศผลการตรวจสอบมาตรฐานการบินของไทยอย่างเป็นทางการ
เข้ามาตรวจสอบไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
ที่ผ่านมากระทรวงคมนาคมได้แก้ไขปัญหาโดยปรับโครงสร้างกรมการบินพลเรือนใหม่
แบ่งออกเป็น สาม หน่วยงาน ได้แก่สำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือกพ
ทำหน้าที่ออกกฎหมายกำกับดูแลและออกใบอนุญาต
กรมการท่าอากาศยานทำหน้าที่กำกับดูแลท่าอากาศยานทั้ง ยี่สิบแปด แห่ง
สำนักงานค้นหาช่วยเหลือและสอบสวนอุบัติเหตุ
ทำหน้าที่ค้นหาและช่วยเหลือกรณีการเกิด และวิเคราะห์สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
โดยจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาสองส่วน

และกำกับให้กพทเร่งจัดโครงสร้างการทำงานให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
และเร่งจัดหาบุคลากรให้เพียงพอและเหมาะสม
เพื่อให้การกำกับดูแลความปลอดภัยด้านการบินเป็นไปตามมาตรฐานสากล
โดยตั้งเป้าดำเนินการในส่วนของ ยี่สิบแปด สายการบินระหว่างประเทศ
ให้แล้วเสร็จเดือนสิงหาคมปีหน้า
แต่ด้วยกระบวนการต่างๆ อาจจะกินเวลาไปจนถึงเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เรื่องของการตรวจสอบมาตรฐานการบินของไทยรวมทั้งแนวทางการแก้ปัญหา
แล้วประเทศไทยจะมีผลกระทบกับการประกาศครั้งนี้หรือไม่นะครับ